คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าการตรวจสอบที่ดิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก ไร่ของนางสาว
ปรินาไกรคุบสสราชบุรีพักพลังประชารัฐนะคะ
ที่ได้มีการแจ้งบัญชีทรัพย์สินไว้กับปปชว่าครอบครองที่ดินตรงนี้
แล้วก็มีการร้องเรียนว่าเป็นที่ดินที่เป็นการบุกรุกผืนป่าหรือเปล่า
วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ไปตั้งแต่เช้านะคะก็ไปปิดหมายเอาไว้ก่อน
เพราะว่าไม่เจอใครอยู่ที่บ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังไปตรวจสอบ
แล้วก็โดยมีผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่บ้านมีหน้าที่ในการนำชี้ตรวจสอบนะคะ
เจ้าหน้าที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สิบราชบุรี
นำกำลังเจ้าหน้าที่ป่าไม้และสำนักงานการปฏิรูปที่ดิน
เพื่อเกษตรกรรมจังหวัดราชบุรีเจ้าหน้าที่กรมการปกครอง
นำหมายค้นจากศาลจังหวัดราชบุรีนะคะเป็นหมายค้นที่ หนึ่งสองสองทับสองพันห้า
ลงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ไปตรวจค้นและไปตรวจสอบค่ะ
ที่ดิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก ไร่ของนางสาวปรินาไกรคุป สสราชบุรีเขตสามพรรคพลังประชารัฐที่แจ้งบัญชีทรัพย์สินไว้กับปปชว่าเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ
แต่ว่าถูกร้องเรียนว่าเป็นพื้นที่บุกลุกป่าสงวนแห่งชาติ
คนที่นำตรวจค้นก็คือผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่ภูมิพัฒน์จำปาทองผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลรางบัวอำเภอจอมบึง
เมื่อช่วงเช้าเจ้าหน้าที่สำนักงานป่าไม้จังหวัดราชบุรี
นำหนังสือไปส่งที่บ้านพักของปรินาในพื้นที่ตำบลบางตะโนดอำเภอโพธาราม
เพื่อขอความร่วมมือในการนำชี้แปลงที่ดินเพื่อตรวจสอบ
แต่ตอนเช้าเนี่ยไม่มีใครอยู่บ้านก็นำเอกสารไปปิดไว้หน้าบ้านแล้วก็เนี่ยค่ะนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
อืมก็ทั้งหมดพันเจ็ดร้อยหกไร่เนี่ยนะฮะตกลงที่ตรวจสอบวันนี้นะครับ
พบว่าในพื้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก ไร่เนี่ยมีเขาสนฟาร์มเป็นที่ที่เขาทำเป็นฟาร์มนะฮะชื่อเขาสนฟาร์ม
เนื้อที่หกร้อยเก้าสิบไร่ที่ดินในส่วนนี้เนี่ยมีเนื้อที่ฟาร์มไก่อยู่สี่สิบหกไร่
ตรวจสอบแล้วนะครับเนื้อที่ฟาร์มไก่สี่สิบหกไร่ตรงนี้อยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะฮะ
อยู่ในพื้นที่ป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำพาชีเจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจยึดเอาไว้นะครับ
ทีนี้ก็ต้องไปดูต่อว่าเมื่อคุณปารีนามีพื้นที่ที่ไปทำฟาร์มไก่
แล้วเป็นพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติ จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ย
จะมีโทษความผิดมากน้อยขนาดไหนแต่มันมีกฎหมายอยู่เกี่ยวกับเรื่องของ
ป่าสงวนป่าไม้นะครับถ้าไปบุกรุกถือครองเกินยี่สิบห้าไร่เนี่ย
โทษจำคุกถึงสองถึงสิบห้าปีนะฮะมีโทษปรับหนึ่งหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทนะครับ
ทีนี้ต้องไปดูว่าเจ้าหน้าที่เขาจะแจ้งความดำเนินคดี
แล้วคุณปรินาจะชี้แจงว่ายังไงต่อนี่นะฮะอ่า
ก็เราก็พยายามโทรศัพท์ไปหาคุณปรินา หลังจากรู้ข่าวนะครับแต่ว่าไม่ได้รับสายนะครับ ใช่
จุดเริ่มต้นก็มาจากที่คุณปรินานำชาวบ้านไป ทวงคืนพื้นที่ป่าชุมชน
จากนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจห้าร้อยไร่ในพื้นที่เนี่ยอำเภอจอมบึงราชบุรี ค่ะ
แม่ของคุณธนทรหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ก็เลยถูกคนไปร้องที่ปปชบอกว่าเอ๊ะคุณปรินาเคยยื่นบัญชีทรัพย์สิน
แสดงว่ามีพื้นที่๑๗๐๐ไร่อยู่ที่เดียวกันเลย

เป็นสอบประกอบไหมป่าสงวนอะไรยังไงไหม
วันนี้ตรวจสอบล็อตแรกมาแล้วเป็นสี่สิบหกไร่ที่บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะฮะ